มาต่อกันเรื่องของเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์กันบ้างนะคะ
ก็มีชื่อค่ะติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ
โดยเหตุผลที่ทำให้กวินมีชื่อติดทีมชุดนี้ก็มาจากจังหวะการป้องกันประตูหลายๆครั้ง
ในเกมนัดรองสุดท้ายเล็กที่สองที่เสมอกับเบียร์ช็อกไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งค่ะ
ซึ่งเจ้าตองผู้สาประตูวัย ยี่สิบแปด ปีก็บอกว่ารู้สึกประหลาดใจที่มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมนะคะ
ทั้งที่ฟอร์มการเล่นของตัวเองยังไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นักค่ะ
แต่ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่มีคนเห็นถึงสิ่งที่ตัวเขาทำได้ค่ะ
โดยกวินก็มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมร่วมกับลีเบิร์ตยาโน่นะคะกอง
กลางเพื่อนร่วมทีมโอชูเวิลด้วยค่ะ